สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ คู่กัดสะบัดข่าว
โอ้ย ง่วง อีกแล้วคุณบ่นทุกวันเลยอะคะคุณเอาเสื่อเอาหมอนมานอนเลยไหมคะให้มันรู้ๆไปเลยแหม
บ่ายเนาะบางทีมันก็งัดตัวเองขึ้นมาลำบากนิดนึงยิ่งกินอิ่มด้วย
ก็นี่ไงถึงอยากให้คุณผู้ชมดูรายการเรา
ตอนกลางคืนทำเป็นห้าว ทำเป็นง่วง แต่ตอนเช้า
พอบ่ายนี่คือจะหลับให้ได้เลย ทำไงดี แต่ คุณผู้ชมหายง่วงแน่ถ้าได้เจอกับสิ่งนี้
แล้วก็ส่งคำตอบว่าคุณเนี่ยชอบอากาศแบบไหนที่สุดและเพราะอะไร
โอ้โหประกาศพวกนี้แล้ววันศุกร์นะครับ

เพราะฉะนั้นนะครับส่งกันมาถามง่ายครับ

จะแบบว่าอากาศหนาวอากาศร้อน
หรือจะเป็นช่วงฤดูฝนที่กำลังจะผ่านพ้นไป

แฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์มาด้วยนะครับ
อากาศหนาวแบบนี้มีคนกอดกันหรือยังครับ

ได้นะครับถ้าแฟนคุณอนุญาต

ส่งกันเข้ามาเรารออ่านนะคะ
แต่ว่ามีเรื่องคือในช่วงนี้

แต่ว่าได้ผลตอบแทนเป็นหมื่น
เรื่องนี้จริงหรือเปล่าไปดูกันหน่อยครับ
นี่ครับมันได้จริงหรือเปล่า

พัน แต่ได้เงินตอบแทนหลักหมื่น หลักพัน
นี่ฮะเห็นมีหลายต่อหลายคนเลยครับ
เชิญชวนลงทุนหุ้นยักษ์ใหญ่ระดับโลกเลย

ได้ผลตอบแทน สองหมื่น ขึ้นไป
จึงทำให้หลายคนเนี่ยก็โอ้โหสนใจ
แล้วก็ร่วมลงทุนไปเรียบร้อย
แต่ว่าล่าสุดครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
และคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์

เขาได้ออกมาเตือนแล้วว่าอย่าหลงเชื่อ
คำชวนนี้เป็นอันเด็ดขาดครับ
เพราะอาจถูกมิจฉาชีพหลอกเอาเงินก็เป็นได้ครับ
ก็เลยวอนให้ประชาชนเนี่ยร่วมมือกัน

แล้วก็ถ้าอยากเข้าไปตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริงเนี่ย
สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของคณะกรรมการ
กำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะครับ
ง่ายนะก็ลองโทรไปสอบถามกันก่อน

แต่สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมถ้าดูแล้วเนี่ย
เราต้องคิดตามไปด้วยเนาะคุณชิสาคุณจูด้งเนาะ
กับเรื่องของการลงทุนเพียงแค่น้อยนิด

ถามคำเดียวว่ามันเป็นไปได้เหรอ

นะคะการลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยมันย่อมมีความเสี่ยงนะคะ
ยิ่งเสี่ยงมากนะคะก็โอกาสจะได้มากแหละ
แต่มันก็คือแบบว่ามันเป็นการลงทุนไง

แบบนี้ก็คงต้องเช็คข้อมูลให้ดีเหมือนกันนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเกิดสดร้อนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ชาวเชียงใหม่หลายคนเห็นโพสต์เฟสเลยค่ะว่า
แผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นแบบไหนอย่างไรกันบ้าง

ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ได้รายงานเหตุแผ่นดินไหว
โดยกองเฝ้าระวังเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยบอกว่ามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นช่วงเวลา
ตีหนึ่งสามสิบเก้านาทีที่อำเภอลองจังหวัดแพร่

แต่ว่ามันสามารถรู้สึกได้ถึงสี่อำเภอ
คืออำเภอลองสูงเม่นวังชิ้นและอำเภอเมืองแพร่คุณดูภาพ
จรปิดเนี่ยสั่นสะเทือนไปทั่วเลยนะคะแล้วก็ยังไปถึงอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย นะคะถัดมาเวลาตีสี่สามสิบหกนาทีค่ะเกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งขนาดแรงกว่าเดิม คือมันไปถึงที่แพร่เลยเหรอ อ๋อเหรอ
ความลึกสองกิโลเมตรที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ความรู้สึกแรงสั่นสะเทือนเนี่ยรู้สึกได้ถึงลำพูนและพยาวเลยนะคะ
เท่าที่เคยอ่านข่าวมาเนี่ยส่วนใหญ่ทางภาคเหนือเนี่ยมันจะรู้สึกได้
แต่เท่าที่เราได้สำรวจข่าวในวันนี้โอ้โหทางแพร่ทางอุตรดิษฐ์เนี่ยยังรู้สึกได้เลยเหรอ
ใช่คือก่อนหน้านี้มันจะมีแผ่นดินไหวที่ประเทศเพื่อนบ้านเรา
แล้วค่อยมีแรงสั่นสะเทือนรู้สึกได้ถึงในประเทศไทย
คือทางเชียงใหม่เชียงรายเคยได้ยินข่าวอยู่
แต่นี่คือเหมือนกับว่าเกิดขึ้นศูนย์กลางที่เชียงใหม่เราเลยนะคะ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกได้เนี่ยแต่ละบ้านเขามีวงจรปิดเขาก็เห็นเลยว่ามันสั่นสะเทือนจริง
น้องหมงน้องหมาอะไรก็ตกใจไปหมดเลยเนี่ยนะคะ
บางคนก็โพสต์ข้อความนะคะแสดงความตกอกตกใจเห็นไหมว่า
นอนอยู่คนเดียวในโรงแรมรู้สึกได้เลยนะคะก็ว่ากันไปมากมายหลากหลาย
คนบอกนึกว่าผีหลอกไม่ใช่นะแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวจริงนะคะช่วงกลางคืนที่บริเวณภาคเหนือตอนบน
และทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีประกาศเป็นลักษณะภาพกราฟิกข้อมูลอธิบายแบบนี้อยู่ตลอด
ส่วนแอปพลิเคชันแจ้งเตือนแผ่นดินไหวเนี่ยก็มีการรายงานการสั่นสะเทือนตลอดเวลานะคะ
ซึ่งก็มีเหตุแผ่นดินไหวขนาด สามจุดเก้า ที่เมียนมาเวลา
ช่วงเวลากลางคืนในวันที่สิบแปดตุลาคมก็คิดว่าการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้
ถ้าคุณเข้าไปดูข้อมูลพยากรอากาศนะดูโซนแผ่นดินไหวจะขึ้นถี่มากเลย
เพียงแค่ว่ามันเบาจนเราไม่รู้สึก

มันก็ตกใจล่ะคุณชนะแต่หมายความว่าอย่าเพิ่งแบบกลัวอะไรค่ะ
ติดตามข่าวสารด้วย ใช่ค่ะเข้าใจได้นะ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังต่อไปคือต่อไปการสร้างอาคาร
ต้องคำนึงเรื่องเหตุแผ่นดินไหวด้วยไหมนะคะ
อะแผ่นดินไหวก็น่ากลัวแต่ว่าภาคอีสานก็น่าเป็นห่วงครับ
อย่างที่ร้อยเอ็ดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
พนังกั้นน้ำแม่น้ำชีขาดครับทำให้น้ำท่วม
แล้วก็ไหลเข้าพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านด้วยครับ
ถนนเส้นผักกาดหญ้านาเริงนะคะ ตอนนี้น้ำไหลแรงมากค่ะ นี่ครับโอ้
โหน้ำเนี่ยไหลแรงมาก
จนชาวบ้านและผู้นำชุมชนเนี่ยต้องช่วยกันเร่งวางกระสอบทราย

มาขวางมาวางกั้นปิดทางน้ำไหลเชี่ยวแบบนี้นะครับ
นี่ฮะนี่คือบริเวณบ้านคุ้งสะอาดตำบลนาเริง
อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่
ต้านแรงน้ำแทบไม่ไหวเลยครับ
เกิดการซุดตัวแล้วก็ขาดเป็นทางยาวกว่าหกเมตรครับ
ลึกประมาณสี่เมตร ทำให้มวลน้ำนะฮะ โอ้โห
ไหลทะลักลงไปในพื้นที่ด้านล่าง
พื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนได้รับผลกระทบครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลนาเลิงตำบลขวาวตำบลนางนางามครับ
แล้วก็ทางอบตขวาวเนี่ยก็ได้นำรถแบ็คโฮ
มายกถุงบิ๊กแก๊กวางปิดทางน้ำครับ
เพื่อไม่ให้มวลน้ำขยายเป็นวงกว้างเพิ่มขึ้น
เพราะว่ายังมีนาข้าวอีกกว่าหนึ่งหมื่นไร่ครับ

ประกาศแล้วก็เสียงตามสายให้ประชาชนเนี่ย
เก็บของขึ้นที่สูงแล้วก็อบพยพสัตว์เลี้ยง
แล้วก็พาครอบครัวไปยังที่ปลอดภัยด้วยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อประมาณสิบหกนาฬิกาเนี่ย

เริ่มมีน้ำรั่วซึมจากใต้แนวพนังบ้างแล้วนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยช่วยกันนำกระสอบสายไปอุดรูรั่วครับ

ในที่สุดพนังกั้นน้ำได้ซุดตัวลง
เมื่อเวลาสองทุ่มที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
ดูกระแสน้ำสิแรงมากนะ
เชี่ยวเลยนะคะก็ต้องเฝ้าระวังให้ดี
เพราะว่าบางทียังมีน้ำไหลบ่ามาอีกมากมายหลายพื้นที่

อ่ายิ่งช่วงเปลี่ยนฤดูนึงก็จะมีเรื่องของฝนตกลงมาอีก

เอามาถึงเรื่องราวที่อยากจะบอกว่าสุดแสนจะช้ำใจ
ผู้หญิงคนนี้ถูกผู้ชายหลอกแต่งงานนะ
คุยกันเป็นตู่เป็นตะว่าเดี๋ยวจะแต่งงานด้วย
เอาเป็นว่าให้ทองมามัดจำเอาไว้ก่อน
แต่ท้ายที่สุดนะคะหนีไปพร้อมทอง
แถมบอกให้เจ็บใจว่ามีเมียแล้วค่ะ

คุณผู้ชมเรื่องเศร้าของสาวรุ่นใหญ่เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เล่าสู่กันฟังตรงนี้ไม่ได้อยากตอกย้ำซ้ำเติมเธอคนนี้
แต่เล่าให้ฟังว่าใครบางคนที่กำลังตกอยู่ในห่วงแห่งความรัก
อาจจะถูกหลอกได้ นำมาเตือนกันนะคะ จริงนะ
เธอคนนี้ใช้นามแฝงว่าเจดาบ้านวังตะเคียนค่ะ
บอกว่าเมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ยเขาได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง
ชื่อนายฤทัยเป็นผู้รับเหมาทำแท้งน้ำปลาปลาค่ะ
นายฤทัยเนี่ยเข้ามารับงานในหมู่บ้านก็เลยได้รู้จักกับเจดา
พูดคุยทำความรู้จักจนรู้ใจกัน
ฝ่ายชายเนี่ยค่ะได้บอกรักเธอแล้วขอมาอยู่กินด้วยกัน
มีการมั่นหมายแบบไม่เป็นทางการ
มามอบไว้ให้กับฝ่ายญาติของผู้หญิง
ทองสิบบาทมอบให้ฝ่ายหญิงไปเลย
แล้วก็ได้มาอยู่กินฉันสามีภรรยา
แล้วก็บอกว่าหลังออกพรรษาเนี่ยจะมาสู่ขอ

ซึ่งเจดาเนี่ยก็เรียกสินสอดทองมั่นไม่มาก
เป็นทองหนักสี่บาทเงินสดอีกหนึ่งแสนนะคะ
แล้วว่าแต่ว่าก่อนที่จะออกพรรษาเนี่ย
เจดาเขาจัดงานแต่งงานงานหนึ่งเป็นงานของลูกชายเขา
นายฤทัยออกอุบายว่าเดี๋ยวขอสร้อยคอทองคำที่ฝากเอาไว้เนี่ย
เอามาใส่ในงานแต่งหน่อยสิจะได้ดูภูมิฐานนะ
เป็นพ่อของเออว่าที่เจ้าบ่าวก็ว่ากันไป
แต่พอเสร็จงานแต่งปุ๊บเรียบร้อยค่ะ
นายฤทัยเนี่ยก็ขอใส่สร้อยนี้ต่ออีกหน่อย
แล้วบอกเดี๋ยวจะไปทำธุระ เออ เดี๋ยวมา
แต่ปรากฏว่าไม่มาและติดต่อไม่ได้ค่ะ
เจ๊ดาก็เลยพยายามโทรหาโดยการใช้เบอร์อื่น
ปรากฏว่านายฤทัยรับสายค่ะ
แล้วสารภาพกับเจ๊ดาว่า ว่ายังไงไปฟังค่ะ ว่า
พอใกล้ออกพรรษามาเขาก็เปลี่ยนไป
ครั้งสุดท้ายก็เลยเอ้าเพราะว่ากลับบ้าน
ก็กลับบ้านไปทำงานที่มุกดาหาร

ผมให้คำตอบไม่ได้เพราะว่างานมันจะเสร็จวันไหน
ก็ไปสามสี่วันก็ไม่มีติดต่อมาก็เลยไลน์กลับไป
มีอะไรไหมทำไมเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
ผมขอโทษครับผมมีเมียแล้วครับ
ผมไม่ตัวเธอโกหกเธอต่อไป
ผมมีเมียแล้วจะโกรธอย่าแช่งผมนะ
สารภาพว่าผมมีเมียแล้ว

นั่นไง มาอยู่ด้วยกันนานสองเดือนอะ
แล้วที่สำคัญหลอกให้รักหลอกให้เชื่อใจ
เสียเลยเสียความรู้สึก
เสียอกเสียใจเสียหน้าเสียหลายอย่าง
เธอบอกว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนที่มีคนรู้จักมากมาย
เป็นคนมีหน้ามีตาแหละจะมาทำแบบนี้ไม่ได้

อยากจะให้ตำรวจนำตัวนายฤทัยมาดำเนินคดีในฐานที่หลอกกันแบบนี้
ก็ให้กำลังใจเธอนะนะคะ

มันเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย
อีกหนึ่งเรื่องรักใคร่เหมือนกันนะฮะ

ตัวผัวเนี่ยบอกว่าไม่ไหวแล้วฉันไม่อยากอยู่กินกับเธออีกต่อไป
ทะเลาะกับเมียไล่เมียให้ออกจากบ้านไป
สุดท้ายเมียไม่ยอมถือมีดกวัดแกว่งไปมา

คนรักกันเขาทำกันอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนฝ่ายใดนะ
แต่เท่าที่เห็นน่ะถือมีดแบบนี้
คุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดที่หน้าบ้าน

ใช้ชื่อแฝงนะ ชื่อนางกิ๊กแล้วกัน เรียกแบบนี้ อ่า ครับ
อยู่ในสภาพเขาว่ากันว่ามึนเมาหน่อย
เออะโวยวายแล้วฮะมือถือมีดยาวประมาณสักฟุตหนึ่ง
กวัดแกว่งไปมาเอะอะนู่นนี่นั่น
เริ่มต้นพูดถึงเรื่องหมูกระทะสักพักไปเรื่องเสื้อผ้าที่ใช้ให้ซัก
แล้วมีพูดถึงเรื่องยาที่ให้ไปซื้อ
แล้วก็สุดท้ายทิ้งท้ายว่านี่เหรอที่บอกว่ารักที่บอกว่ารัก เออ
สรุปฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่พอจับใจความได้ประมาณนี้
ส่วนตัวสามีอยู่ไหนล่ะก็นั่งจ๋อยอยู่ตรงนั้น
นั่งอยู่ตรงกระสอบทรายที่เขากั้นน้ำเอาไว้นะ
สุดท้ายกลายเป็นกั้นตัวเองไม่ให้ออกจากบ้าน
คุณผู้ชมครับเรื่องราวเนี่ยต้องถึงมือตำรวจแล้ว
ทางตำรวจสภเมืองชัยนาธฮะเดินทางเข้ามาเพื่อไกลเกลี่ยเรื่องนี้
โอ้โหพอไปถึงนะก็ยังบ่นไม่หยุดด่าแบบนอนสต็อปเลยทีเดียว
ขนาดตำรวจมาแล้วนะ มีดที่ถืออยู่ยังไม่ยอมวางจากมือเลย
อะเนี่ยดูแล้วกันโอ้โหเนี่ยฮะแล้วที่ด่าด่าเรื่องอะไรบ้าง
จับใจความได้ประมาณนี้เรื่องยาเสพติดบ้างล่ะ
เอาเสื้อผ้าบ้างล่ะไปแจ้งตำรวจมาจับเมียบ้างล่ะ
ไหนบอกว่ารักเมียไปแจ้งตำรวจมาจับเมียทำไม
เรื่องของการตีตัวออกห่างไม่รักเหมือนเดิมเธอหมายเหมือนเดิม
อ้าวคุณผู้ชมครับไปดูต่อฮะทางฝั่งตัวสามี
เขามีเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องเลิกลาถึงอยู่กับนางกิ๊กไม่ได้
ตัวสามีบอกว่าเพ้อ เมียผมเพ้อ เพ้อหนัก อืม ฮะ
เรื่องต่างที่พูดมาผมยังพอรับได้แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมรับไม่ได้
ก็คือนางกิ๊กเพ้อว่าตัวเองน่ะเป็นคนช่วยแตงโมนิดาขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพญาบ้าง
โอ้โหไปกันใหญ่แล้ว แล้วบางทีตัวเธอนางกิ๊กเนี่ย ไปใหญ่แล้ว
ยังบอกว่าเธอคือแตงโมแตงโมกับชาติมาเกิด
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปกันใหญ่แล้ว
แล้วเมียเนี่ยด่ากราดไปทั่วไม่ได้ด่าเฉพาะสามี
ไปด่าคนอื่นอีกเรียกได้ว่ามีแต่เรื่องมีแต่เรื่อง
ไม่เคยได้อยู่อย่างสุขสงบเลยบางทีก็เผาเสื้อผ้าของกันและกัน
มันรักกันจนถึงขั้นต้องเผาเสื้อผ้าของกันและกันเลยเหรอ
แบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวแล้วสุดท้ายเรื่องเป็นยังไงรู้ไหมทั้งสองท่าน
มันจบลงด้วยการที่ญาติญาติต้องออกมาห้ามศึก
คือเรื่องของเรื่องต้องไปลำบากคนอื่นเขามาห้ามปรามอะครับ
สุดท้ายก็ไล่ให้นางกิ๊กเนี่ยนะฮะกลับบ้านไป
นางกริ๊กถึงยอมสงบแล้วกลับบ้านไปแต่โดยดีนี่คือช่วงที่ญาติญาติเขามานะ
ผู้ชายเสื้อลายเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยไม่ใช่สามีนะแต่เป็นญาติญาติ
กลับไปกลับไปก่อนตำรวจเขามาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
นักข่าวก็มีด้วยอายเขาไหมสุดท้ายเหมือนได้สติอะเนาะก็ยอมกลับบ้านแต่โดยดี
เรื่องนี้ไม่ให้จบง่ายฮะเราต้องตามต่ออยู่แล้วนะฮะ
เรื่องชาวบ้านยังไงเราอยากรู้ไปดูต่อช่วงเช้าช่วงเช้าเป็นยังไง
ไปดูตัวสามีครับมาแล้วไก่หมุนห้าลาว
อะไร อ๋อร้านร้านเฮา พิกัดอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ก็เอ่อ
คุณผู้ชมไปเจอกับสามีเขานี่เก็บข้าวเก็บของนี่คือบ้านของเขานะ
ตัดเพาะกับนักข่าวบอกนี่บ้านของผมเมื่อคืนผมเองก็อยู่บ้านไม่ได้
ไม่กล้าอยู่บ้านกลัวเมียจะมาราวีไม่เลิกไม่ลา
เอางี้ตอนนี้ขอเก็บของออกก่อนเพราะกลัวเหลือเกินผู้หญิงถือมีดอะ
แล้วเขาบอกไม่อยากให้มันวนหลูบเดิมพอดีกันแล้วก็ไปทะเลาะกันอีก
แล้วผมอยากมีชีวิตที่มีความสุขนักข่าวเลยถามพี่ถามจริง
ยังรักเขาอยู่ไหมรักหรือเปล่าไปลองฟังคำตอบเขาฮะ
เป็นไงครับผมก็ต้องหนีไปนอนบ้าน

ที่ตรงนี้เป็นบ้านผมบ้านตัวเอง
เขาอยู่ไม่ได้ไกลจากเนสใช่ไหมครับ ไม่ไกลบ้าน
แม่เขาอยู่นี่แต่เขาไม่ได้อยู่ เขา ส่วนใหญ่เขาจะไปนอนแถวพวกกับตังแถวบ้านเพื่อนอะไรก็สามคืนสี่คืน แล้วก็จะกลับมาหาผม มาเรียกตอนตีสามตีหนึ่งแต่ผมก็ไม่ได้ให้เข้า อ๋อ เห็นเห็นพูด
เรื่องคำว่ารักรักขึ้นมานี่เรารักเขาไหม จริงๆก็สงสารอยู่ครับ

สงสารตัวเองเนี่ย เจอแบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหวไง
ก่อนจะจากไปตัวสามีทำไงรู้ไหม
เขียนข้อความทิ้งเอาไว้ อ่านเอาเองแล้วกัน เหรอคะ ไหน

อย่ามาให้เจออีกเลยโอ้โหเงียบไปเลยดีกว่า
ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง เงียบเงียบ อยากอยู่
ความอาจจะไม่ใช่ตรงตรงเป๊ะแต่ก็ประมาณนั้นถูกไหมประมาณ นั้นแหละ
พูดคุยกันแล้วก็แยกทางกันดีจะดีกว่า
ต้องมีเหตุผลซึ่งกันและกัน ใช่นะ
ไปดูเจ้าของบ้านหลังนี้กันบ้าง
เที่ยวห้าวันหยุดยาวแต่ว่าไม่มีคนอยู่บ้านนะ
ฝากยายบ้านฝั่งตรงข้ามให้ดูแลหน่อยคุณยายท่านนี้เขาจะทำอะไร
ไปดูครับ โครงการฝากบ้านไว้กับยาย เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านเรา
คือเราไปเที่ยวต่างจังหวัดห้าวัน แล้วเราอะเป็นห่วงน้องแมวกับ prairie dog ในบ้าน
ก็เลยฝากกุญแจไว้กับยาย เพื่อแค่ให้แวะมาดูน้องแมวหน่อย
แต่ดูสิ่งที่ยายทำดิ เข้ามากวาดบ้านต่อให้อีกจ้า
เอาขนมให้แพรรี่ด็อกด้วย แล้วยายก็หายไปในครัวไปตักขี้แมวให้จ้า
พร้อมกับเอาขยะออกไปทิ้ง แล้วคือทำแบบเนี้ย
ทุกวันที่เราฝากบ้านไว้อะ จะมีเพื่อนบ้านที่ไหนเป็นแบบนี้บ้างเนี่ย โอ้ยน่ารักไปไหน โอ้ โอ้ยสุดยอ

มือให้เลยน่ารักจริงสุด
แสนดี มากๆ คือ หนึ่ง ในแสนก็ได้ เนาะที่จะเจอเพื่อนบ้านที่ดี แบบนี้นะยายเป็นเพื่อนบ้าน ที่อยู่ตรงข้ามบ้านเรา คือเราไป เที่ยวต่าง
คือเฝ้าบ้านให้ก็ดีแล้วแต่นี่คือมาเก็บกวาดอะไรให้ด้วย
มากกว่าคนมาเฝ้าคือให้แล้วก็ให้อาหารน้องแมวน้องแพรรี่ด็อกเนาะ
โอ้โหน้ำใจงามและที่สำคัญเอากวาดบ้านให้ด้วย
นี่ฮะโอ้โหหวานอย่างกับเป็นบ้านตัวเองเลย
นี่ฮะดีมากเลยดีกว่าภรรยาบ้านผมอีกไม่ทำอะไรเลย
นะ เป็นซะอย่างนั้นนะคุณจูด้งอย่า อย่าดึงดรา ครับ ขนาดบ้านตัวเอง
บ้านตัวเองดิ แต่ว่าคุณยายเนี่ยโอ้โหดีสุดดีจริงประเสริฐจริง
จริงครับกับโครงการฝากบ้านไว้กับคุณยายข้างบ้านเนี่ย
ใช้ชื่อว่าแสงเดือนด้วยนะครับที่มาแชร์โมเมนต์ดีแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ คงน่าจะ พัฒนาจากตำแหน่ง เพื่อนบ้าน แล้วโบ๊ทก็ หายไปในครัวไปตัก
กลายเป็น เจ้าของบ้านไปแล้ว
ก็เขามาอยู่ตั้งหลายวันก็ มาใช้ชีวิตอยู่นี่เป็น
ครับดีอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขแบบนี้ถือว่าเป็นโชคดีจริง
จริงแล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าเราจะคาดหวังให้เพื่อนบ้านดีกับเรา

เรานี่แหละต้องดีกับเพื่อนบ้านก่อนด้วย

อยากจะให้ใครดีกับเราเราก็ดีกับเขาก่อน

ผมอยากได้ความรักจากใครผมให้ให้ให้จนหมดเลยครับ

ด้วย อะไว้มาตอบเนาะ มาดูเรื่องนี้บ้างเป็นความรักที่เห็นแล้วน่า
ดูเป็นความรักในโซเชียลที่ไม่ใช่ว่าจะเจอกันง่ายโอ้โห

เดินลงจากรถแล้วก็ไปเจอกับชายหนุ่มที่คุยกันในโซเชียลในติ๊กต๊อก

พยานค่ะ พยานอยู่ในท้องคุณ
ศักดิ์ขีพยานที่มากันทั้งหมู่บ้านเพราะเขาเช่ารถตู้จะไปทำบุญกัน
ไปทำบุญกันมาแล้วขากลับน่ะเป็นเส้นทางที่จะมาเจอกันใช่ไหม
ถูกต้องมาเจอกันโดยบังเอิญก็ไหนๆก็คุยกันในโซเชียลกันมาเยอะ
แล้วมาเจอกันในเส้นทางเดียวกันพอดีขอแวะเจอกันหน่อยได้ไหม
มาดูตัวจริงเสียงจริงหน่อยซิว่าจะเหมือนหรือเปล่าตรงปกหรือเปล่า
ก็เลยเป็นภาพน่ารักแบบนี้ครับเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องทีมงานคณะบุญเนี่ย
มาจากราชบุรีเป็นคนราชบุรี มาเจอกับหนุ่มอีสานมั้งเออมาทำบอกว่ามาทำบุญแถวนี้เนาะ จ้า
ก็เลยมาแวะเจอกันแบบนี้ก็เลยเกิดภาพน่ารักแบบนี้นะครับ
คือในรถตู้เขาก็แซวเขาก็เชียร์กันใหญ่ไงคือแอบดูแบบอารมณ์แบบแอบลุ้นด้วยไง
ลงไปคนเดียวแล้วไปเจอกันสองคนเหมือนโลกนี้มีแค่เราสอง

โอ้โหสายตานับร้อยจ้องมองอยู่
อะหลายคนก็มาคอมเมนต์คลิปนี้แบบน่า รัก น่ารักนะครั่ บ ค่ะ ใช
แล้วดูคณะนี้เขาไปทำบุญกันน่ารักนะ
นะสายบุญไปกันอย่างอบอุ่น อะยังไงซะอยากดูภาคต่อไปไหม
แล้วก็ยินดีด้วยกับทุกความรักทุกความสัมพันธ์ที่เป็นแนวทางที่ดีจริงใจต่อกัน
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนนะคะ มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้ทำเอาคุณแม่เนี่ยตกกระจายเหลือเกิน เห็น ครับ
เห็นนายทหารแต่งตัวเต็มยศบุกมาถึงบ้าน ทันใดนั้นแม่วิ่งกระเจิดกระเจิงเลยค่ะ เออ
เราก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาให้แม่ครับ เราจะไปเซอร์ไพรส์แม่กันนะครับ ไม่รู้ว่าแม่จะดีใจไหมเรา

เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย ลูกไส้เองลูกไส้เองลูกไส้เอง
ศัพท์มาให้ ไปแล้วไป ลูกศิษย์โทรศัพท์มาให้โทรศัพท์มาให้ แม่
นี่ลูกชายเขาอยากจะเซอร์ไพรส์แม่

แล้วก็แต่งตัวมาเต็มยดอยากจะให้แม่ภูมิใจ

อันนี้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
แต่แม่เนี่ยเก็บรวบแล้ววิ่งไปแล้วค่ะ

อย่าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น

เปล่าแค่อันนี้ไว้ดูดวงดูดวง

แม่แก้ตัวยังไงก็ไม่ทันหรอก

ไม่ใช่คุณตำรวจที่ไหน

ลูกชายเนี่ยแต่งตัวมาเต็มยดเลยนะคะ

ลูกชายเองแม่เปิดหน้ากากแทบไม่ทัน

มันกำลังจะมันกำลังจะน็อกอยู่แล้ว

เออตอนนี้เป็นไง

แต่อย่ามาเต็มยศอย่างนี้อีก

โอ้โหงานนี้ทำเอาแม่น้ำตาไหลเลย

เจอเจ้าหน้าที่ก็ให้แกล้งหลับซะเลย

อะสร้างรอยยิ้มกันไปนะคะ
รอยยิ้มแต่บอกไว้ก่อนการพนันเป็นสิ่งไม่ดี

วันหลังไม่เอาแล้วนะ

โกรำเต้าหู้ทอด

นอกเหนือจากเต้าหู้ทอดแล้วมีอะไรอีก

มันจะกรุบกรอบแล้วมันจะหวาน

ย่อนลงไปแบบนี้ สดทอดมันร้อนเลย ผมชอบมากนะเวลาไป
ได้ยินเสียงได้ดมกลิ่น แล้วได้ได้อะไรอีกได้น้ำมันกระเด็นใส่ เพลิดเพลินเจริญใจมากเลยร้านนี้ชื่อว่าโกรังเต้าหู้ทอด เขาถาขายอยู่แถวหน้าโรงพยาบาลยันฮี ถนนจรัญสนิทวงศ์เขตบางอ้อคุณก็ แหม ครับ เออ
แถวเขตแขวงบางอ้อเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร ผมว่าน่าจะไปกันได้นะแถวนั้นน่าจะรู้จักกันดีแถวโรงพยาบาลดังนั่นแหละคุณผู้ชมครับขายอะไรบ้างเต้าหู้ทอดเผือกทอดข้าวโพดทอดไชเท้าทอด ใช่ไหม
ไม่เคยทานนะไชเท้าทอดเนี่ย เออ มัน ไชเท้ายังไงเป็นหนอนชอนชัยหรือเปล่า อ๋อขอโทษขอโทษคิดไปใน ทางนั้นซะแล้วอ้าวคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดมากนะคุณเห็นพริกนั่นไหมที่แบบ เขาปั่นปั่นมานะ เออ น่าลอง เหมือนกันนะ ก็หัวไชเท้าไง เออ ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วก็โรยด้วยถั่วลิสงคั่ว มันจะหอม หวานเผ็ดกำลังดี น่าทาน
กลมไปลองหาซื้อดูราคาไม่แพงสามชิ้นยี่สิบบาทห้าชิ้นสามสิบบาท
ไปลองซื้อดูกับโกรำเต้าหู้ทอดขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับ
ใครอยากอุดหนุนก็ลองไปกันดูนะของดีของอร่อยครับ
อยู่รอบกรุงนี้เองนะ พาไปดูการเล่นเกมเป่ายิงฉุบกันบ้าง
ถ้าอยากชนะเนี่ยมันต้องมีตัวช่วย นะตัวช่วยที่ว่าคืออะไรติดตามในช่วง

มันก็เกินไปไหม อยากมีเมียใหม่ก็ไม่บอก คือเล่นปล่อยฉุบ เอ้า
ใช่ไหมฉุบครั้งแรกแพ้ครั้งที่สองก็แพ้
ส่วนครั้งที่สามนี่เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
ครั้งที่สามนี่กะเอาตายเลยมั้งคือเขาก็ตีแบบว่าใช้ขวดพลาสติกถูกป่ะ
ถามเล่นเล่น พอครั้งนี้เป็นฝ่ายชนะบ้างนู่นสุนัขตัวดีไปเอานี่มาเลย เบา
อะไรคะ โอ้โห ตาย แล้ว ขวานฮะ ตามหน้าเลย เอาเลยหมั่น ไส้มานานแล้วลูกพี่ โอ้โห โอ้ ย เก็บ
เอาเต็มที่ให้อาหารไม่เคยเป็นเวลา
อันนี้เป็นความแค้นของน้องหมาใช่ไหมเออโอ้เล่นทาง ให้ดูขำ
ให้ดูขำนะไม่สนับสนุนความรุนแรงในทุกประเภทอยู่แล้ว

ไปดูหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะคุณชนะ
เรื่องนี้ฮะบอกเลยว่าต้องดูให้ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เขาบอกว่าไฟมันไหม้จนถล่มลงมาเป็นเหตุการณ์ที่น่าหวาดเสียวมาก
แล้วเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ส่งข้อความมาคุยกับเราคุณชอบอากาศแบบไหนมากที่สุด
อยู่ในกรุงจากาต้าคุณผู้ชมคะไฟไหม้ไม่พอนะ
มันพังถล่มลงมาสร้างความเสียหายอย่างหนักเลยค่ะ
เห็นภาพนี้แล้วโอ้โหน่าตกใจเหมือนกันนะคะ ดูสิครับ
ถล่มลงมาแล้วครับ ลงมาแบบนี้เลยอะค่ะพังคลือลงมาเลยค่ะ
ครับ โดมของมัสยิดจามีค่ะตั้งอยู่ทางตอนเหนือของกรุงจาการ์ตา
กำลังมีเปลวไฟลุกไหม้ควันสีดำหนาทึบพวยพุ่งออกมานะคะ
จากนั้นโดมที่กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่
มันอาจจะมีโครงสร้างที่ยังไม่แข็งแรงมันก็เลยพังถล่มลงมาค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเวลาประมาณบ่ายสามโมงของวันที่สิบเก้าตุลาคม
ตามเวลาท้องถิ่นที่อินโดนีเซียนะคะ เว็บไซต์ข่าวจาการ์ตาโกลบ ครับ
และเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นระหว่างที่กำลังมีการบูรณะซ่อมแซมภายในมัสยิดค่ะ
ครับตำรวจก็มาระงับเหตุมาดูความเสียหายนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบว่าไม่มีผู้ใดเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่ตำรวจนะคะก็ได้มีการสอบสวนคนงานสี่ราย
ของบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ
ว่าเกิดเหตุขึ้นจากสาเหตุอะไร

รวมถึงถึงพังถล่มลงมาแบบนี้

หรือจะไปที่ช่องติดตามค้นหา

แล้วพิมพ์อันเดอร์สกอร์ไอ้ตัวขีดข้างล่างนั้นนะครับ

หรือยกมือถือมาสแกนหน้าจอตอนนี้เลยง่าย
นะจะได้ติดตามข่าวสารทันกระแส
ตัวตึงแปลว่าอะไร
ไม่ใหญ่แน่นะวิคืออะไร
หรือข่าวสารฮอตที่เป็นไวรัลอยู่นะ

เขาบอกว่าลงทะเลยังไง
ให้โลกใบนี้จดจำ

นี่เลยล่ะครับเดี๋ยวจะได้เห็นท่าลงทะเล
มันต้องเบอร์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ

ใน คู่ กัด สะบัด ข่าวคู่ กัดสะบัด ข่าว
กลับมาในเบรกนี้ใครชอบไปเที่ยวทะเลยกมือขึ้น แน่นอนหลายคนชอบไปเที่ยวทะเล ยกมือ
ถ้างั้นถ้าไปเที่ยวทะเลแล้วก่อนลงทะเลคุณลองทำท่าแบบนี้ไหมโลกจะได้จำคุณครับ

ไปโรงพยาบาลเลย

ถูกแล้วแบบวิ่งหาน้ำอะ

ฝรงฝรั่งเนี่ยเขาก็ทำแบบว่า

นี่ไงดังไปทั่วโลกจริง
ดิฉันเชื่อนะอีกไม่นานหรอกเดี๋ยวมีคนไทยทำ

ไม่ได้ให้ทำแต่ให้ดูเฉย
ครับและย้ำเกมนิดนึงครับคุณผู้ชม

และตอบคำถามว่าคุณเนี่ยชอบอากาศแบบไหน

เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตามด้วยเบอร์โทรของคุณ
เดี๋ยวประกาศผลพร้อมกันพรุ่งนี้แล้วครับ ค่ะ

รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิ

สบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ